กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ
กับผมนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ

กับผมวันนี้จะอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ตามรัฐมนุนแห่งราชจักรไทยปี สองห้าหกศูนย์ มาตรา หนึ่งร้อยห้า
ซึ่งจะเกี่ยวพันถึงรัฐมนตรีประมาณสี่คนด้วยกัน
หลักๆก็คือท่านศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ฐานะกำกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ด้วยข้อเก่าหาคือไม่มีความซื่อสัตว์สุจริต
เป็นที่ประจักษ์บริหารราชการแผ่นดินโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมของชาติ
มีพฤติกรรมใช้อำนาจ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ทางราชการ
แสวงหาผลประโยชน์ให้ตนเองและพวกพ้อง
และกลุ่มรัฐมนตรีอีกส่วนหนึ่งที่กำกับกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย
ก็คือพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
และทั้งสองหน่วยงานนี้ก็อยู่ภายใต้กำกับของ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ซึ่งข้อกล่าวหากลุ่มที่สองที่อยู่กระทรวงมหาดไทย
ก็คือไร้ความรู้ความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน
มีพฤติกรรมทุจริตต่อหน้าที่ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต
เป็นที่ประจักษ์จงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจ
ใช้อำนาจหน้าที่ขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย
ฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง

และแสวงหาผลประโยชน์ภายในหน่วยงานในกำกับ
ที่ดูแลโดยไม่มีการตรวจสอบหรือระงับยับยั้ง

ทำให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ
ย่อๆทั้งสี่รัฐมนตรีนี้

จงใจขายชาติ

ช่วยเหลือพวกพ้องเพื่อพยุงอำนาจ

ผมขอย้อนไปที่นายนิพนธ์บุญญามณี

รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย

ที่มาอยู่อาศัยอยู่ในประเทศไทย

สามารถลงทุนคนละประมาณสี่สิบล้าน

ซื้อที่ดินอยู่อาศัยได้ประมาณหนึ่งไร่
เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ชาวต่างชาติที่มีฐานะดีสูงอายุ
ที่ต้องการพำนักในประเทศไทยในระยะยาวได้มีโอกาสซื้อที่ดิน
เพื่อเป็นที่อยู่อาศัยไม่เกินหนึ่งไร่
ซึ่งกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการเสนอต่อนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีต่อไป
เพื่อให้การซื้อขายอสังหาริมทรัพย์สะดวกง่ายขึ้น
นี่น่ะหรือ ความคิดของรัฐมนตรีใน ในรัฐสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นี่คือความคิดของคนขายชาติใช่หรือไม่
ประเทศไทยมีอาณาเขต ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางกิโลเมตร
หรือประมาณสามร้อยยี่สิบล้านไร่เศษเมื่อสมัยก่อน เรามีพื้นที่กว่าหนึ่งล้านหนึ่งแสนตารางกิโลเมตร
ถ้าติดตามความคิดนายนิพนธ์บุญญามณีผมไม่เชื่อเลยครับว่านายนิพนธ์จะคิดคนเดียว
คงต้องปรึกษาหาลือพลเอกประยุทธ์จันโอชาและพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาเป็นแน่แท้
หลังจากนั้นก็มากุยทาง เพื่อมาโยนหินถามทางถามประชาชนว่า
เอ๊ะ ถ้าทำแบบนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่นก็คงบอกว่าขายชาติ แต่ถ้าเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ที่ถือว่าเป็นคนดี
ก็คงไม่ได้ขายชาติเป็นการช่วยเหลือประเทศชาติใช่หรือไม่
ถ้าเป็นแบบนี้จริงประเทศไทยก็คงไม่ต้องมีอาณาเขต
ไม่ต้องมีเขตแดน ไม่ต้องมีทหารคุมชายแดน

ทหารบกก็ไม่จำเป็นต้องมีเรด้าคุมชายแดน
เพราะว่าที่ดินสามารถซื้อขายได้โดยสะดวก
นี่แค่เริ่มก็คิดจะขายชาติกันแล้ว
ต้องอย่าลืมนะครับแผ่นดินห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย

และอดีตบรรพบุรุษของเราเนี่ยได้เสียเลือดเสียเนื้อเอาชีวิตเข้าแลก
ได้ขยายอนาเขต ต่อสืบเนื่องจนถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
แต่เรามาเสียดินแดนในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้า
ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าไร่ด้วยกัน
ในกรณีจักรวรรดิอังกฤษและจักรวรรดิฝรั่งเศสล่าอาณานิคม

แผนที่ประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด

ในสายตารัฐมนตรีในรัฐบาลชุดนี้
กว่าเราจะมีผืนแผ่นดินอยู่ประมาณห้าแสนกว่าตารางกิโลเมตรเนี่ย

และพระเจ้าตากศิลป์ก็นำผืนแผ่นดินนี้

ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง สอง สามเราขยายอาณาเขต
เหนือสุดใต้สุดตะวันออกตะวันตก
เรามีพื้นที่กว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านตารางกิโลเมตร
เรามาเสียในช่วงฝรั่งเศสอังกฤษ

เพื่อแลกกับสิทธิที่ไม่ต้องตกเป็นเมืองขึ้น
ของนักล่าอาณานิคมเพื่อรักษาดินแดนนี้ไว้
และเรามาเสียดินแดนครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันห้า
เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนาเสียไปประมาณสองตารางกิโลเมตร

เราเสียไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ไร่ ปราสาทพระวิหาร
ก่อน ในสมัยบรรพบุรุษเราเสียสละชีวิตเสียสละทรัพย์
เพื่อรักษาแผ่นดินไม่ให้ไทยตกเป็นเมืองขึ้นหรือธาตุ
แต่ในสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาเราขายแผ่นดิน
เพื่อรักษาอำนาจ พร้อมตกอยู่ภายใต้อิทธิพลต่างชาติ
ใช่หรือไม่ ผมจึงเรียกรัฐบาลชุดนี้ว่าชุดขายชาติกิน
และที่กำลังขายที่กำลังจะออกกฎหมายขายชาติให้มันถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งรัฐมนูลแห่งราชจักรไทยพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
มาตราที่หนึ่งเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นราชจักรหนึ่งเดียว
แบ่งแยกไม่ได้และไม่เคยบอกเลยว่า จะขายต่อให้ต่างชาติได้
เดี๋ยวผมจะนิยามศัพท์อีกสองคำด้วยกันสำหรับรัฐบาลชุดนี้
คำว่าช่อราช หมายถึงการปล้นเงินราษฎร ปล้นภาษีประชาชนไปใช้ส่วนตัวและพวกพ้อง
แต่รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกำลังออกกฎหมาย ปล้นที่ดินของชาติไปขายให้ต่างชาติ
บังหลวง หมายความว่าเบียดบังของหลวงไปเป็นของตนเอง
เช่นที่ดินเขากระโดงเป็นต้น เดิมเป็นของการรถไฟ
ที่ที่ดินส่วนรวมมอบให้การรถไฟตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสอง
ต่อไปจะเป็นการประเด็นในกรณีการบังหลวง
คนที่เกี่ยวข้องก็มีพลเอกประยุทธ์ พลเอกอนุพงศ์นายศักดิ์สยามและนายนิพนธ์
นายศักดิ์สยามเนี่ยเหตุการณ์เกิดตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสิบสามซึ่งนายศักดิ์สยามยังเด็กอยู่
ผลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงศ์นายนิพนธ์ไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่มาเกี่ยวข้องในรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่ร่วมกันบังหลวงที่ดินเขากระโดง
กว่า ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ที่เป็นเป็นของกรมรถไฟ
หรือการรถไฟไปเป็นของตนเองและพวกพ้องและนวงเหนียว
ไม่ยอมให้กลับคืนสู่การรถไฟแห่งประเทศไทย มาดูแผนที่
ที่เพื่อนเคยอภิปรายกันไปแล้ว

เพื่อให้ส่วนราชการขยับ

กลับคืนสู่การรถไฟแห่งประเทศไทยให้ได้

ซ้ายมือไปโคราชตรงกลางคือบุรีรำ

ซึ่งในพื้นที่ดินแห่งนี้

ด้านบนก็เป็นที่ดินของ พี่สะพ้าย

นายศักดิ์สยามชิดชอบก็ไปนอนที่บุรีรัมย์ตรงจุดนี้
ถ้าอยู่กรุงเทพก็คงนอนที่พระรามเก้า
บริษัทศรีราชัยเดิมก็อยู่ที่นี่
สนามช้างอารีน่าก็อยู่ที่นี่
ทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ ห้าพันแปดสิบสาม

เกิดจากพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตสร้างทางรถไฟหลวง
ต่อจากนครราชศรีมาถึงอุบลรัชธานี ผ่านไปเลยครับ
ในรายละเอียดที่มาที่ไป ของโฉนดแปลงดังกล่าวตั้งแต่ปี สองพัน
ตั้งแต่มีการประกาศพระราชกฤษฎีกาเขตสร้างทางรถไฟโคราชถึงอุบลราชธานี
ในพระราชกฤษฎีกาพระราชกฤษฎีกาเขียนไว้ว่าให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสองปี
โดยห้ามเจ้าของที่ดินที่ครอบครองที่ดินเขตรถไฟก่อน แปด พฤศจิกายน
ยกหรือซื้อขายหรือเปลี่ยนเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งห้ามสร้างบ้านปลูกต้นไม้หรือทำไร่ก่อนได้รับอนุญาต

ขออนุญาตประท้วงผู้ที่กำลังอภิปราย ขัดข้อบังคับข้อ หกสิบเก้า ครับ
ซึ่ง อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ที่จังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งที่ดินนั้นยังไม่มีการพิสูจน์สิทธิ์ว่าจะครบถ้วน
สมบูรณ์อย่างไร การนำความเท็จ
ภาผู้แทนรัศดรนั่นถือว่าเสียหายครับสร้างความเสีย
หายให้กับ บุคคลหลายบุคคล ฉะนั้นผมถึงขออนุญาตครับ
เรื่องนี้นอกจาก ซ้ำซ้อนแล้วก็ยังเป็นความเท็จ กลางสภา
ผู้แทนรัศดรครับ ขออนุญาตท่านประธานได้โปรดอภิชัย
ครับ ครับ ในกรณี ของท่านมงคลกิจ อภิปราย
จะมีอยู่ประเด็นก็คือมีก่อนหน้านี้มีท่านสมาชิก สามสี่ ท่านอภิปรายเรื่องที่ดินตรงบุรีรัมย์ตรงนี้มา
เขาก็โดนนี่มาหลายท่านแล้ว ประเด็นก็พยายามอย่าให้ซ้ำซาก
คือท่านประธานครับ ผมยังไม่เคยอภิปรายเรื่องประเด็นเขากระโดง
ตั้งแต่เปิด สภาชุดนี้ นี่เป็นปีสุดท้าย
ท่านจะไม่ให้ผมพูดเลยเหรอครับ

ผมเห็นตามข้อบังคับข้อหกสิบเก้าที่ประท้วงกันเนี่ยก็ประท้วงซ้ำ
ท่านฟังฟังประธานก่อนนะครับ ท่านมงคลกิจครับ
ฟังประธานวินิจฉัยให้จบก่อนนะครับ
เอ่อท่านอภิปรายได้ครับ
เพียงแต่ผมติงว่า สามสี่ ท่านที่ผ่านมาอย่าพยายามอย่าซ้ำประเด็นแค่นั้นเอง

เดี๋ยวผม จะ พยายาม สรุปในประเด็นที่ เพื่อน สมาชิกได้ความ ปล่อยให้ท่านพูดเอ่อ เดี๋ยวก่อนครับ

ในกรณีของพูดเท็จตามที่ท่านสมาชิก

ตรงนี้ วินิจฉัยว่า จะเท็จหรือไม่เท็จเนี่ยนะครับ
ผู้ที่ถูกอภิปรายจะเป็นผู้ตอบเองนะครับ
ท่านไม่ต้องมาตอบแทนว่ามันเป็นเรื่องเท็จหรือเรื่องไม่เท็จนะครับ

เพราะฉะนั้นถ้าเท็จเนี่ยเดี๋ยวผู้ถูกอภิปราย
คือท่านรัฐมนตรีก็คงจะมาตอบโต้เองนะครับ

ประเด็นสำคัญคือที่ดินแปลงนี้
เป็นที่ดินของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ที่มอบให้ในสมัยรัชกาลที่หก
และเกิดข้อพิพาทกันเมื่อปีพศ
ข้อพิพาทนี้สรุปง่ายก็คือมีราษฎรกลุ่มหนึ่ง
และมีเครือญาติของรัฐมนตรี

แล้วสุดท้ายญาติของรัฐมนตรีก็ยอมรับว่าเราเราไปลุกที่การรถไฟ
หลังจากนั้นก็มีทำทำหนังสือสัญญาในการขออาศัยในพื้นที่ดินของรถไฟ
ก็หมายความว่าเป็นการอนุญาตก็สามารถอยู่ได้

มีการไปออกโฉนดที่ดิน เลขที่สาม
และขายให้ญาติของท่านรัฐมนตรี
และเมื่อเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาสอง
มีการนำไปขายต่อให้บริษัทในเครือของท่านรัฐมนตรี

สามสิบเอ็ด สิงหาสองห้าหนึ่งแปด มีประชาชนนำที่ดินดังกล่าวอีกส่วนหนึ่งไปออกโฉนดเลขที่

ครับมีผู้ประท้วงครับเชิญครับ
กับเรียนท่านประธานที่เคารพครับกับผมสุประชัยใจสมุทร
ผมประท้วงท่านผู้อภิปราย
ว่าเป็นการอภิปรายที่วนเวียนซ้ำซากและซ้ำกับคนอื่น
และที่ผมอยากจะเรียนก็คือซ้ำกับกรณี
ที่คนอื่นเคยอภิปรายมาแล้วก่อนหน้านี้ในสมัยการยื่นอภิปราย

แล้วก็เรื่องที่ท่านออกมาพูดเนี่ยท่านก็ไปลอกเข้ามา
ข้อเท็จจริงเป็นประการใดก็เป็นเรื่องสำคัญครับ

เชื่อท่านกว่าที่รัฐมนตรีจะมาแก้ก็ก่อให้เกิดความเสียหายท่านบอก ตอนอายุ
หนึ่งสาม หรือ หนึ่งแปด เนี่ยตอนนั้นรัฐมนตรีไม่ได้เป็นเจ้าของอะไรเลย
รัฐมนตรีเพิ่งอายุประมาณไม่ถึงสิบ ครับท่านสุภชัยครับ
เอ่อการอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ได้เรียนให้ที่ประชุมทราบหลายครั้งแล้วนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการกล่าวหา นะครับเพราะฉะนั้นท่าน
ท่านสมาชิก ท่านมีสิทธิ์จะกล่าวหา
ถ้าเป็นเท็จ ท่านรัฐมนตรีก็คงจะมาตอบโต้
แล้วถ้าท่านไปทำความเสียหายให้แก่บุคคลที่สาม
ผู้อภิปรายก็ต้องรับผิดชอบในการถูกฟ้องร้อง
นั่นเนื่องจากเอกสิทธิ์ไม่คุ้มครองเพราะมีการถ่ายทอด
แต่ถึงอย่างไรก็ตามขอเตือนท่านมงคลกิจ
พยายามอย่าเอ่ยถึงบุคคลที่๓
ครับผม ผมผมไม่ได้เอ่ยชื่อเลยครับท่านสุชาติครับ นะครับ

ครับผมขอบคุณครับท่านประธาน
หลังจากมีการออกโฉนดเสร็จนะครับ
และคณะกรรมการกฤษฎีกาได้วินิจฉัยว่า
พื้นที่ดินทั้งสองแปลงดังกล่าวเนี่ยออกทับที่การรถไฟ
พอปีสี่แปดคณะกรรมการกรรมาธิการวิสามัญวุฒิสภา
ก็ได้มีการสืบสวนสอบสวนแล้วสรุปแล้วว่า

เป็นการออกที่ดินโดยมิชอบ
และให้ส่งต่อที่ ผู้ว่าการรถไฟให้ดำเนินคดี
กับผู้บุกลุกทั้งสองคนทั้งสองลายด้วยกัน
หลังจากนั้นมีแปลงอื่นมีการฟ้องร้องกัน
แล้วสุดท้ายการรถไฟชนะทั้งหมด
ซึ่งโฉนดดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่ในการวินิจฉัย
โฉนดทั้งหมด ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ นะครับ

เมื่อวันที่ยี่สิบสามมิถุนาสองห้าหกสี่นะครับ
การรถไฟเนี่ยทำหนังสือ ถึงกรมที่ดิน
แบบแข็งขันเลยนะครับแบบแข็งขันเลยนะฮะ
เหมือนว่ากรมที่ดินเนี่ย เป็นคนดีแล้วนะครับ
เป็นคนดีหมายความว่าสั่งให้เพิกถอน ที่ดินที่เหลือ ทั้งหมดนะครับ
ที่ทับที่ทางรถไฟทั้งหมดเลยฮะ ทุกทุกคำพิพากษา
รวมทั้งแปลงที่สามสี่หกหกและแปดห้าหกสี่ด้วยนะครับ
ผมก็ภูมิใจว่าหนังสือฉบับนี้ ออกโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย
ในสมัยที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ผมไม่เคยบอกว่าท่านศักดิ์สยามเป็นคนผิดนะเพราะตอนนั้นท่านยังเด็ก
หลังจากนั้น ผมมาตกใจหนังสืออีกฉบับหนึ่งครับ
หนังสืออีกฉบับหนึ่งเนี่ยเป็นหนังสือตอบโต้กลับมาจาก กรมที่ดิน
ส่งไปยัง ประธานสหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจ การรถไฟแห่งประเทศไทย
ซึ่งหนังสือฉบับนี้ผมดูแล้วเนี่ย
คนเขียนและคนเซ็น ท่านอธิบดีกรมที่ดินไม่น่ากล้าเซ็นเอง
เพราะเมื่อเซ็นไปแล้วเนี่ยอาจจะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เป็นได้
จึงให้แค่ผู้อำนวยการ ส่วนงาน ในการออกเอกสารสำคัญ
ปฏิบัติราชการแทนอธิบดีกรมที่ดินเป็นคนออกเท่านั้น
ในสาระสำคัญเนี่ยแปลงอื่นเนี่ย
กรมที่ดินบอกว่าดำเนินการไปตามมาตราหกเอ็ด
ตามประมวลกฎหมายของที่ดินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นหมายความว่าเพิกถอน
แล้วก็ไล่ที่แล้วก็เรียกค่าสินใหม่ทดแทนในส่วนของคนที่ครอบครองที่ดินมาก่อนหน้านั้น

แต่ประเด็นสำคัญคือแปลง สามสี่หกหก กับแปลง แปดห้าหกสี่ ตำบลอีสานอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์
ซึ่งรฟทแจ้งกรมที่ดินตรวจสอบว่าเป็นการออกโฉนดคาดเคลื่อนหรือไม่หรือชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
กรมที่ดินได้ชี้แจงว่า
ว่าด้วยการจัดซื้อที่ดินและอสังหาริมทรัพย์
เพื่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือปี สองสี่หกสี่ มาประกอบการพิจารณาได้
นั่นหมายความว่ากรมที่ดินก็อยากจะเพิกถอน
แต่รฟท ไม่มีแผนที่แนบท้ายตามพระราชกฤษฎีกาดังกล่าว
จึงทำให้กรมที่ดิน ไม่สามารถเพิกถอนได้
แต่กรมที่ดินก็ยังดีกรมที่ดินก็ยังบอกแนะนำการรถไฟแห่งประเทศไทย
บอกว่าถ้าไม่มีเอกสารแนบท้าย ก็ไปหาตามคำพิพากษา
แต่เพราะเอิญว่ากรมที่ดินรังวัดไปได้แค่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดไร่แค่นั้นเอง
ยังขาดเหลืออีกประมาณ สี่พันหกร้อยห้า ไร่ ที่ยังรังวัดไม่เสร็จ
ก็ไม่รู้ว่าชาติไหนจะรังวัดเสร็จเพราะเป็นที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์
หรือหรืออย่างไรก็ตามได้แผนที่มา กรมที่ดินรังวัดเสร็จ
แล้วใครจะเป็นคนเพิกถอนโฉนดดังกล่าว เพราะว่าอธิบดีกรมที่ดินป่วย
ผู้อำนวยการป่วยรองอธิบดีป่วยป่วยกันหมด
โฉนดที่ดินดังกล่าวก็ไม่สามารถเพิกถอนได้เสียที
นะครับ มันมีอยู่คำหนึ่งครับ
เขาบอกว่าเขาอ้างว่าในส่วนของที่คณะกรรมการปปช.
เคยวินิจฉัยว่าที่ดินดังกล่าวสองแปลงเนี่ย
ให้ไปดำเนินการกับผู้บุกลุกทั้งสองแปลงซะ
รู้สึกว่าทางกรมที่ดินไปปรึกษาอัยการสูงสุด
อายการสูงสุดบอกว่า ไม่มีผลผูกพันกับแปลงอื่น
ซึ่งเป็นคำข้อเสนอแนะของเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง
ในสำนักงานอายการสูงสุด
ซึ่งไม่ใช่สารหรือผู้พิพากษาที่เป็นการตัดสิน
ซึ่งมันมีประมวลวิธี ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง
ตามมาตราหนึ่งสี่ห้าวงเล็บสองเขาบอกว่า
คำพิพากษาที่วินิจฉัยถึงกรรมสิทธิ์แห่งทรัพย์สินใด
เป็นคุณแก่คู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
อาจใช้ยันแก่บุคคลภายนอกได้
ชัดนะครับ อาจใช้ยันแก่บุคคลภายนอกได้
เว้นแต่บุคคลภายนอกนั้นจะพิสูจน์ได้ว่าตนมีสิทธิ์ ที่ดีกว่า
อันนี้สำคัญนะครับ สำคัญกว่า คำชี้แจงหรือข้อเสนอแนะ
ของ ข้าราชการบางคนในสำนักงานอัยการสูงสุด
แล้วแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสามธันวาสองห้าหกสี่ การรถไฟเนี่ยฟ้องกรมที่ดินนะฮะ เป็นจำเลยที่หนึ่งอ่าฟ้องกรมที่ดิน
จำเลยที่หนึ่งอธิบดีกรมที่ดินเป็นจำเลยที่สอง
สารปกครองประทับรับฟ้องไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาสองห้า
พร้อมเรียกค่าเสียหายประมาณเจ็ดร้อยล้าน

ขอประท้วง ข้อหกสิบเก้า เรื่องศาลปกครอง
ผมฟังมาหลายท่าน ประเด็นที่ผมจะประท้วงกับนำเรียนท่านประธานก็คือ
ถ้าพูดเพียงแค่ว่า ฟ้องศาล หรือยกคำพิพากษาของศาลฎีกามาอ้างอิง
ฟังได้ หรือ เป็นเรื่องอื่น
แต่ฟังคำอภิปรายเป็นการก้าวร่วงศาลซึ่งไม่เกี่ยวกับสภานี้
ผมเห็นว่าตรงนี้เป็นการใช้สิทธิ์พาดพิงองค์กร
ท่านประธานต้องบอกให้ยุติแล้วก็เตือน
เพราะว่าข้อกฎหมายสภาไม่มีหน้าที่วิจัย
ถ้าคิดว่ารัฐมนตรีรับผิดชอบก็ต้องส่งปปช ตามนูล
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้จึงใช้สิทธิ์พูดไม่ได้

ครับ ผมวินิจฉัยเท่าที่ฟังนะครับ
ท่านสมาชิกก็อ้างถึงคำตัดสินของศาล นะครับ
มันเป็นคำพิพากษา จริงๆหลายแปลงด้วยกันครับท่าน

ผมเข้าใจที่ที่ท่านผมคารมพลพรกลาง
สมาชิกสภาผู้แทนรัศดรบัญชีรายชื่อเลย
ผมเข้าใจที่อ้างถึงเรื่องกรมที่ดินที่ฟ้อง
แต่ว่าที่สารปกครองเนี่ยอยู่ระหว่างพินานี่ไม่ใช่เหรอครับ

ก็ถ้าในกรณีผมก็ยังจับไม่ได้ว่า
อภิปรายว่าอยู่ในระหว่างการตัดสิน
ได้ฟังว่ามีแต่คำพิพากษานะครับแต่ถ้าอยู่ในระหว่างการตัดสินเนี่ย
อย่าได้กล่าวอ้างศาลนะครับพูดธรรมดาว่าอาจจะอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีของศาลอะไรได้
แต่ห้ามล่วงเกินศาลนะครับ ส่วนกรณีของที่ท่านอภิปราย ครับผมครับผม
ผมกำลังจะเตือนท่านว่าให้เข้าสรุปสู่ประเด็นว่า
มันเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ที่เราไม่ไว้วางใจรัฐมนตรียังไง
ที่ท่านพูดอยู่เป็นหน่วยราชการอยู่นะครับ

คือผมอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการ
เพิกถอนของกรมที่ดินกับที่ดินเขากระโดง

ถ้ามาเปรียบเทียบกับคดีดิน ที่กรมที่ดินเนี่ย

ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบสามวันกับคดีคดีหนึ่ง
ที่เพิกถอนโฉนดเกี่ยวกับเรื่องการลุกป่าที่ราชบุรีเนี่ย
กรมที่ดินเนี่ย ได้ดำเนินการโดยนายนิพนธ์บุญญามณี
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าหกห้าเนี่ยเพิกถอนเรียบร้อยแล้ว
โดยที่ไม่ต้องรอคำพิพากษาของศาล
ทำอย่างรวดเร็วมากเลยสองปีกว่า
ผมไม่กล้าเอ่ยชื่อนะครับเพราะเอิญว่าเป็นเป็นเพื่อนที่ผม ชอบอยู่นะฮะ
ท่านอดีตหัวหน้าพักอนาคตใหม่ นะฮะ
คดีนี้เร็วมากแต่คดีนี้โคตรช้าเลย
ถ้าเปรียบเทียบตั้งแต่ปีสองห้าสี่หนึ่งจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ย
ใช้เวลาถึงยี่สิบสี่ปีเลยนะครับท่านประธาน
นี่คือมันนานมากฮะมันนานมากผมจึงต้องอธิบาย
อภิปรายให้กับพี่น้องประชาชนฟังและท่านประธานฟัง นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วในกระบวนการที่ล่าช้า
ก็คือกระบวนการที่ไม่ยุติธรรมนะครับ
มีการมีสไลด์ไหมฮะสไลด์อันใหม่ที่ผมได้ข้อมูลโฉนดทั้งหมดสิบสองแปลงด้วยกัน
ถ้าสไลด์ขึ้นได้นะฮะตามห้องโสดนะฮะสไลด์ขึ้นทันนะมันมีสิบสองแปลง
อยู่ในพื้นที่ดินเขากระโดงเนี่ย มีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดไร่เนี่ย
เป็นบ้านพักของนายศักดิ์สยามชิดชอบ
ไม่ได้บอกว่าท่านผิดนะฮะ ท่านไปนอนได้ครับ